ท่องเที่ยวตามจุดต่างทั่วไทยนะครับแน่นอนสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปก็ส่งผลต่อสุขภาพร่างกาย
และที่สำคัญครับหนึ่งปัจจัยตอนนี้ที่อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อย
จากในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วหลายจุดหลายพื้นที่

สถานการณ์หมอกควันเริ่มกลับมามีผลกระทบต่อสุขภาพประชาชน
แล้วก็กลุ่มคนที่จะได้รับผลกระทบหนักหน่วงเป็นพิเศษ
ก็คือเด็กนี่แหละครับถือว่าเป็นวัยที่ปอดนั้นยังทำงานไม่เต็มที่
วิธีนี้จะมีวิธีป้องกันอย่างไร
และเด็กถ้าหากเจอฝุ่นละอองเหล่านี้จะมีอาการอย่างไร
วันนี้ครับเรามีคำตอบเรื่องนี้มาให้กับทุกคนได้ติดตามกันครับ

ก็คือมีคนไข้ที่มารับบริการด้วยเรื่องปัญหาทางระบบทางเดินหายใจเยอะขึ้นครับ
โดยตัวเลขคร่าวก็คือทุกปีถ้าแบบช่วงที่มีมลภาวะ
จะมีคนไข้เยอะขึ้นประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่ป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจครับ
อาการที่มาก็คือก็จะเป็นตั้งแต่ว่ามีอาการ ไอจาม มีเสมหะแสบคอไซนัสอักเสบ
กลุ่มที่เสี่ยงเนี่ยจะเป็นกลุ่มเด็กครับเด็กเพราะว่าเด็กเด็กเนี่ยยังตัวเล็ก
แล้วก็ปอดเนี่ยยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่แล้วก็มีคนแก่ด้วย
เนื่องจากว่ามันเป็นอยู่ในอากาศนะครับเพราะฉะนั้นไม่อาจจะป้องกันลำบากนิดนึง
แต่ก็คือเราก็อย่าเอาตัวเราไปอยู่ในที่ที่มันมีฝุ่นละอองพวกนี้เยอะๆ
อย่างเช่นถ้าเราเห็นว่าค่าพวกนี้มันเยอะในจุดไหนก็ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในจุดเสี่ยง
อันนี้แหละครับคือสิ่งที่เรานำมาเตือนกันในค่ำคืนนี้อาจจะตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ